ของการท่องเที่ยวใครที่ไปเที่ยวหัวหินก็อาจจะรู้ดีว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายอยู่แล้ว

โดยทางด้านของเจ้าของก็ทุ่มงบกว่า สองร้อย ล้านบาททำกิจกรรมสร้างการจดจำให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ไปติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
ท้องฟ้าของเมืองหัวหินสว่างไสวไปด้วยพลุไฟนับร้อยนัด
ที่เจ้าของโครงการทุ่มงบลงทุนกว่า ห้าพัน ล้านบาท ก่อสร้างบนพื้นที่กว่า หกสิบ ไร่
รวม สามร้อยเจ็ดสิบ กะรัต มูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ที่รังสรรค์ขึ้นเป็นพิเศษหนึ่งเดียวในโลกสำหรับงานนี้โดยเฉพาะค่ะ
ไม่รวมมูลค่าการจัดงานเปิดตัวครั้งนี้กว่า สองร้อย ล้านบาท
บุคคลที่มีชื่อเสียงทุกวงการเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
พร้อมกับศิลปินนักร้องมาสคอตตระเวนสร้างสีสันไปทั่วเมือง
เพื่อเชิญชวนให้ชาวหัวหินหันมาใช้เวลาที่ศูนย์การค้าแห่งนี้
ศูนย์การค้าบลูพอร์ตพื้นที่กว่า ห้าหมื่น ตารางเมตร แบ่งเป็นหลักๆทั้งหมด แปด โซน
น้ำหนักกว่า เจ็ดร้อย กิโลกรัมแบบสดๆ แบบที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนในไทย
เป็นประสบการณ์ที่เราสามารถสัมผัสได้เมื่อมาทานอาหารในร้านซูชิฮิโร่
พร้อมกับโซนร้านค้าร้านเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์กับความต้องการของนักท่องเที่ยว
พร้อมทั้งมีพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรม อีเวนต์ต่างๆ บริเวณชั้น หนึ่ง Blue Hall
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้จัดแสดงงานสีน้ำโลกนานาชาติ กับทิวทัศน์ของสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองหัวหิน
โดยศิลปินภาพวาดสีน้ำระดับโลก สิบห้า ท่าน
ให้น้องๆได้ดำดิ่งไปในโลกใต้น้ำกันอย่างตื่นตาตื่นใจ
และเป็นแห่งแรกในไทยกับศูนย์การค้าสไตล์รีสอร์ทมอลล์
โครงการนี้อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจัดที่จอดรถรองรับ สามพันห้าร้อย คัน
โดยคาดหวังว่าศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินจะยกระดับการท่องเที่ยวของเมืองหัวหิน และประเทศไทยไปสู่ระดับโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน